เรามีภาพบรรยากาศสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามต่อเนื่องแน่นอนนะคะ
สำหรับการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรหกสาม
ณเวลานี้ปักหลักชุมนุมกันอยู่ที่บริเวณแยกราชประสงค์นะคะ
เราได้มีการรายงานความเคลื่อนไหวต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวาน
ตั้งแต่อนุสวรีประชาธิปไตย
ธรรมเนียบรัฐบาลและมาถึงแยกราชประสงค์
ณวันนี้ค่ะมีจุดเชื่อมต่อความเชื่อมโยง
ยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราจะย้อนพาคุณผู้ชมไปติดตาม
ของเมื่อคืนนี้ก่อน ขอไล่เรียงไปตั้งแต่ช่วงตีหนึ่ง ครับ
เพราะเชื่อว่าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมติดตามไทยรัฐทีวีต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะ
จากอนุสวรีประชาธิปไตยไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลมีอะไรเกิดขึ้น
แต่ช่วงเวลาตีหนึ่งคืนที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวสำคัญนะคะ
นายอานนท์นำพาหรือทนายอานนท์ค่ะ
พร้อมด้วยนายพระฤทธิวารักษ์หรือเพนกวิน
และนายพานุพงศ์จัดนอกหรือไม้ระยอง
แกนนำกลุ่มคณะรัศดรหก
ขึ้นเวทีปราศัยบนเวทีชุมนุมหน้าธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
ที่จุดสะพานชมัยมรุเชษ
โดยบอกว่าจะยุติการชุมนุมหน้าธรรมเนียบรัฐบาลในช่วงเช้า
แล้วจะเคลื่อนขบวนไปแยกราชประสงค์เวลา สิบหกนาฬิกา
ให้เหตุผลว่าจะไม่ตั้งอยู่ในชัยภูมิที่เสียเปรียบ
เป็นยุทธวิธีชุมนุมแบบฮ่องกงโมเดล
ที่นักศึกษาออกมาชุมนุมตามสถานที่สำคัญค่ะ
แล้วก็บอกนะคะว่ามีข่าวยืนยันว่า
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเตรียมสลายการชุมนุม
ก็เลยฝากไปยังทหารที่เตรียมสลายการชุมนุมว่า
ต้องมีหมายสารและทำในเวลากลางวัน
เพราะจะไม่ปักหลักอยู่ที่นี่เพื่อรักษาชีวิตผู้ชุมนุม

แกนนำจะนั่งรอให้จับบนเวทีขอให้ผู้ชุมนุมนั่งเฉย
เมื่อคืนก็ค้างคืนกันที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
นนำบอกว่าจะอยู่ด้วยกัน ถ้าไม่ถูกจับ
ก็จะไปแยกราชประสงค์ด้วยกัน ครับ
อันนี้คือไล่เรียงไปจากตีหนึ่งคืนที่ผ่านมานะคะ
ตีสองค่ะนายอานนท์ให้สัมภาษณ์ที่หลังเวทีนะคะ
ก็ย้ำว่าถ้ามีการสลายการชุมนุมจะไม่ต่อสู้ไม่ขัดขืน
แต่ต้องเป็นไปตามกฎหมายมีคำสั่งของสารแพ่งอย่างชัดเจน
และการสลายการชุมนุมในเวลากลางคืนถือว่าขัดกับหลักสากล
ยุติเวทีธรรมเนียบรัฐบาลชั่วคราวไปที่แยกราชประสงค์
ถือเป็นทางออกที่ทุกฝ่ายจะปลอดภัยร่วมกันรวมถึงเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
ช่วงบ่ายค่ะคุณผู้ชมก่อนถึงเวลานัดหมาย
ถ้าแกนนำบอกว่าถ้ามีการถูกจับเนี่ยนะคะ
จะมีแก่นำรุ่นสองและรุ่นสามพร้อมทำหน้าที่ต่อ

ยืนยันว่าย่านราชประสงค์เป็นพื้นที่ที่นิสิตนักศึกษาเดินทางสะดวก
เป็นพื้นที่กลางเมืองชาวต่างชาติจับตา
โดยจะไม่ไปสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจแน่นอน

ตีสองสิบห้านาทีที่บริเวณสะพานมะขวานรังสรรค์
กาดผู้ชุมนุมที่ดูแลพื้นที่อะค่ะก็ดูแลเข้มเลยนะคะ
มีการนำรั้วนำแบรีเออร์มากั้น
ไม่ให้รถตำรวจเข้าไปในพื้นที่การชุมนุม
แล้วก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดโดยรอบด้วยนะคะ
ตีสองครึ่งตัวแทนผู้ชุมนุมเข้าเจรจาค่ะ

และขออยู่ในพื้นที่การชุมนุมถึงหกโมงเช้า
ให้เหตุผลว่าผู้ชุมนุมบางส่วนมาจากต่างจังหวัดไม่มีที่พักค้างคืนค่ะ
เจรจาตอนตีสองครึ่งจนถึงประมาณตีสามนะคะ
ผู้ชุมนุมบางส่วนก็นอนพักเตรียมที่จะเคลื่อนตัวกันในเวลาหกโมงเช้า
ทีมงานการชุมนุมก็มีการทยอยเก็บเวทีปราศัยด้านหน้า
ที่ดูแลความปลอดภัยก็ยังดูแลกันอย่างเข้มงวดนะคะ
ผู้ชุมนุมบางส่วนอยู่บริเวณหน้าเวที
เตรียมพร้อมเดินทางไปแยกราชประสงค์พร้อมกับแกนนำ
แกนนำก็มีการทักทายกลุ่มผู้ชุมนุม
แล้วก็รวมตัวกันด้านหลังเวทีค่ะ
ตีสามสี่สิบนาทีค่ะ
บรรยากาศของผู้ชุมนุมที่หน้าเวทีก็ยังพักผ่อนกันอยู่นะคะที่ถนนพิษณุโลกนะคะ
แต่ก็ค่อนข้างจะชุลมุนพอสมควรเพราะว่าเริ่มที่จะกังวลใจว่าจะมีการสลายการชุมนุมหรือไม่
เพราะว่าได้มีการสังเกตเห็นความเคลื่อนไหวภายในธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
มีการนำรถน้ำมาประชิดรั้วธรรมเนียบรัฐบาลเป็นรถน้ำขับควบคุมฝูงชนน่ะนะคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมก็มีการลุกฮือกันขึ้นมาช่วงประมาณเกือบเกือบจะตีสี่
แกนนำประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงจากรถนะคะ
ว่าเป็นเพียงการสับเปลี่ยนกำลังพลเท่านั้นไม่ใช่การสลายการชุมนุม
ก็เลยคลี่คลายความตึงเครียดนะคะ
ช่วงเวลาใกล้เคียงกันก็มีตำรวจหลายร้อยนาย
เริ่มมาเติมกำลังสนับสนุนที่กระทรวงศึกษาธิการค่ะ
ครับ จากนั้นตอนตีสี่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายรัฐมนตรี
ได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสาม เวลา สี่นาฬิกาเป็นต้นไปนะฮะ
ขณะที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานได้สั่งเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่
ตำรวจพลร่มตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจควบคุมฝูงชน
เคลื่อนกำลังพลพร้อมรถน้ำแรงดันสูง แล้วก็รถเครื่องขยายเสียงออกไปประจำจุด
ที่มีการชุมนุมรอบบริเวณทำเนียบรัฐบาล ภายหลังจากที่พลเอกประยุทธ์
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้ประกาศบังคับใช้กฎหมายภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉิน
มีมวลชนร่วมหนึ่งร้อยคนนะครับที่ตอนนั้นยังปักหลักค้างคืน
อยู่ที่บริเวณแยกสวนมิสกวัน ก็ต้องประจันหน้ากับตำรวจกองร้อยน้ำหวาน
ซึ่งอยู่หลังแนวรั้วกั้น ตีสี่ครึ่งครับท่านผู้ชมครับ
นายอานนท์ได้ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง ให้ผู้ชุมนุมที่ร่วมปักหลัก
รออยู่ที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาลให้ทราบว่าให้แยกย้าย
ให้เดินทางกลับบ้านทันทีโดยให้ใช้ถนนนางเลิ้งในการเดินทางกลับ
แล้วค่อยไปรวมตัวกันวันนี้ที่ราชประสงค์ ค่ะ
โดยบอกว่าไม่อยากให้ได้รับอันตรายให้ทุกคนรีบออกจากพื้นที่

ผู้ชุมนุมก็ทยอยแยกย้ายออกจากพื้นที่กันเกือบหมด

ก็ทางพลตรีปิยะตาวิชัยรองพบชน.
แล้วก็พลตมตรียิ่งยศเทพจำนงโคศกตำรวจ
ได้ออกมาแถลงหลังมีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ว่านายกมอบหมายให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

โดยพบตรได้ออกหนังสือให้เจ้าหน้าที่
ชุดควบคุมฝูงชนพร้อมอุปกรณ์ในการควบคุมฝูงชน
กระจายกำลังจากกองบัญชาการตำรวจนครบาน
เข้ามากระชับพื้นที่บริเวณรอบธรรมเนียบรัฐบาล

ออกจากพื้นที่ยืนยันว่าไม่ใช่การสลายการชุมนุม
แต่เป็นการบังคับใช้กฎหมายตามพรกรบริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน
หากผู้ชุมนุมให้ความร่วมมือก็จะไม่เกิดความรุนแรง
นี่เป็นภาพเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ภาพ จอด้านใหญ่ของท่านผู้ชมนะฮะ
ขณะเดียวกันครับหลังจากนั้นไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับสี่นาฬิกาห้าสิบนาที
กำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ นำโดยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
ได้ประกาศ สถานการณ์ฉุกเฉินให้กลุ่มผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่ทันทีนะครับ
โดยหากไม่ยินยอมเนี่ยจะดำเนินการตามกฎหมาย
โดยได้อ่านประกาศพรกรฉุกเฉินให้กับผู้ชุมนุมฟัง
ให้เก็บของออกจากพื้นที่ทันทีหากไม่ยินยอม
ยืนยันว่าจะดำเนินการตามกฎหมาย
ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะคุณผู้ชมชุดควบคุมฝูงชนนะคะ
เป็นพันนายนะคะที่ประจำตามจุดต่างๆ
ก็เดินเท้ากระชับพื้นที่มาประชิดกับกลุ่มผู้ชุมนุม
มีโล่มีเกราะตรึงกำลังป้องกันเป็นกำแพงสองชั้น
ด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาลและแยกมิสกวัน
แล้วก็มีรั้วเหล็กอีกสองชั้นนะคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมก็ทยอยออกจากพื้นที่ทั้งหมดนะคะ
เหลือผู้ชุมนุมเพียงไม่กี่คนที่ยังอยู่หลังแนวรั้ว
ฝั่งแยกพาณิชยการ ก็มีการยื้อยุดกันเล็กน้อยค่ะ
ตำรวจก็กดดันไปเรื่อยจนถึงแยกนางเลิ้ง

แล้วก็มีการจับกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนะคะ
ใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณสามสิบนาทีที่จุดดังกล่าวค่ะ
ด้านหลังเข้ามาแล้วให้เลื่อนไปได้เลย ต้องจัดตรง ต้องจัดตรงครับ กลุ่มผู้ชุมนุมท่านใดฝ่าฝืนขัดขืน
เอาเอาปฏิบัติ

แล้วก็ตอบแล้วได้
ถอยเลยครับถอยเลย
นี่คือภาพเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมานะคะที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเจ้าหน้าที่ชุดกุบกลุ่มฝูงชนเป็นพันนายนะคะก็พยายามที่จะกระชับพื้นที่ขอคืนพื้นที่จากกลุ่มผู้ชมนุมอย่างที่เห็นในภาพแล้วก็มีการจับผู้ชมนุมบางส่วนขึ้นรถไปแบบนี้นะคะคือตำรวจก็ทยอยกำลังกลับไปประจำตามจุดต่างต่างหลังจากที่
กลับเข้าสู่ภาวะปกติในตอนเช้ามืดค่ะ ครับก็มีแกนนำผู้ชุมนุมที่ถูกควบคุมตัวไปด้วยนะครับ

ท่านผู้ชมครับส่วนบรรยากาศล่าสุดที่เวทีแยกราชประสงค์ที่ผู้ชุมนุมเข้าไปรวมตัวกันณขณะนี้เนี่ย

ตรงนี้นะฮะไปดูเรื่องของการควบคุมตัวแกนนำกลุ่มคณะราษฎรหกสามนะครับ
ซึ่งเมื่อคืนนี้นะครับช่วงเช้ามืดเนี่ยนะฮะก็ถูกควบคุมตัวไป
อย่างรุ้งนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลนะครับ
เป็นหนึ่งในแกนนำก็ถูกควบคุมตัวไปนะครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ไปคุมตัวได้จากห้องพักในโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ
นี่คือบริเวณห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่งที่รุ้งเข้าไปพักอยู่
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปควบคุมตัวนะครับ
ซึ่งช่วงสายวันนี้นะครับ ก็มี ทนายความ พยายาม ที่จะ ไปประสาน งานเรื่องการประกันตัวให้กับ กลุ่มแกนนำนะครับสู้ต่อไปนะคะ อย่ายอมเข้มแข็งไปเด็ดขาดนะคะ ทำงาน
ทั้ง บุคคลอื่นแล้วก็ ทนายอานนท์ด้วยนะครับ
แต่ว่าทนายอานนท์เนี่ยจะถูกส่งตัวไปที่ เชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ
มีภาพของรุ้งเมื่อสักครู่นี้นะครับ
คือ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีเนี่ย เจ้าหน้าที่จากศูนย์ทนายความจุฬาลงกรณ์มาติดต่อสอบถามแนวทางการช่วยเหลือต่างๆนะครับ
แล้วก็มีสสพักก้าวไกลก็พยายามมาขอประกันตัว
นี่คือ ภาพที่ตชดภาคหนึ่งนะครับ
ที่มีการไปประสานขอ ประกันตัวกันนะครับ
มีนายพงศธรสอนเพชรนรินทร์ทีมประสานงานของสสพักก้าวไกลเดินทางมาที่ตชดภาคหนึ่ง

ขอยื่นประกันตัวแกนนำที่ถูกจับกลุ่มตัวในครั้งนี้
ซึ่งตอนที่เขาเดินทางไปในตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามีกี่คนนะครับ
แล้วก็ได้เตรียมหลักทรัพย์ไปนะครับยืนยันว่าจะขอยื่นประกันตัวทุกคนนะครับ
ขณะเดียวกันนายพิธาลิ้มเจริญ หัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกล นายทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคประชาชาตินาย
สมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและนางสาวเบญจาแสงจันทร์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลวันนี้ไปที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งหรือว่าตชดภาคหนึ่งนี่คือนายพิธานะฮะเพื่อไปติดตามสถานการณ์การช่วยเหลือการขอประกันตัวผู้ชุมนุมและแกนนำที่ถูกควบคุมตัวไปเมื่อคืนนี้นะครับ นายพิธาบอกว่าขณะนี้พรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ย
ได้นำหลักทรัพย์มาขอประกันตัวแกนนำและผู้ชุมนุม
คณะรัศดรหกสาม ซึ่งถูกควบคุมตัวอยู่ที่ตชดภาคหนึ่ง
นี่เป็นช่วงกลางวันนะฮะ ซึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
นายพิธาบอกว่าขอตั้งคำถามถึงความชอบธรรมในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐ
หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาแกนนำก็พยายามลดความตึงเครียด
และพร้อมที่จะยุติการชุมนุมแต่ก็มีเหตุการณ์การพยายามเข้าสลายการชุมนุม
เพื่อจะเข้าไปช่วยเหลือด้านในเข้าใจว่ามีผู้ถูกควบคุมตัวทั้งหมดสิบแปดคน
ซึ่งตอนนั้นนายพิธาบอกว่ายังไม่ชัดเจนว่ามีใครบ้าง
นี่เป็นภาพด้านในนะฮะที่ผู้ชุมนุมที่ถูกคุมตัวไป
ที่บริเวณธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
ขณะเดียวกัน นายพิธานะครับบอกว่า
หลังจากที่ได้เข้าไปเยี่ยมแกนนำและกลุ่มผู้ชุมนุม
กลุ่มราษฎรหกสามนะครับทุกคนก็ปลอดภัยดี
ยังมีกำลังใจที่ดีการจับกลุ่มในครั้งนี้
ตำรวจสั่งห้ามไม่ให้ใช้โทรศัพท์ ก็เลยมีการขอเจรจากัน
เนื่องจากหลายคนเนี่ยผู้ปกครองเขายังไม่ทราบว่าถูกจับกลุ่ม
ถูกควบคุมตัวโดยในส่วนของผู้ชุมนุมสิบแปดคน
ส่วนใหญ่เป็นนิสิตนักศึกษาหลายคนบอกว่าเพิ่งมาร่วมชุมนุมเป็นครั้งแรก
เพราะอยากรู้ว่าการชุมนุมในครั้งนี้เป็นอย่างไร
แล้วก็ไม่ทราบว่ามีการประกาศพรกรฉุกเฉินร้ายแรง
ซึ่งมีประการประกาศเมื่อช่วงตีสี่
แกนนำอีกสามคนที่ถูกจับนะครับนอกจากสิบแปดคนที่เป็นผู้ชุมนุมนะครับ
ก็มีรุ้งปนัสยามีเพนกวินแล้วก็มีนัชนนที่ถูกคุมตัวตามหมายจับในคดีเก่าด้วย
ขณะที่นายอานนท์หรือว่าทนายอานนท์นำพานะครับ และนายประสิทธิ์ที่ถูกคุมตัวไปที่เชียงใหม่
ทางพักก้าวไกลก็จะให้สอสอของพัก เดินทางไปยื่นขอประกันตัวให้
ใช้ตำแหน่งสสในการยื่นประกันตัวนะครับเดี๋ยวฟังนายพิธานะฮะ
ใหญ่ หลายคนเนี่ย มาม็อบเป็นครั้งแรกไม่รู้จักผมด้วยซ้ำไปไม่รู้จักสสที่เข้าไปแค่อยากจะรู้

มีเพนกวินพริษชีวรักษ์ รุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล
แล้วก็นัชนนภัยโรธ ไปฝากขังต่อสารจังหวัดธัญบุรีปฐุมธานีนะครับ
ก็มีทนายความกับตัวแทนสอสอฝ่ายค้านไปขอประกันตัวนะครับ
ก็มีรายงานล่าสุดนะครับว่าตกลงศาลไม่ให้ประกันตัวนะฮะ
โดยให้เหตุผลว่าผู้ต้องหากระทำความผิดมาหลายครั้ง
ในลักษณะก่อความไม่เรียบร้อยในบ้านเมือง
อัตราโทษสูงหลายข้อหาก็เลยไม่ให้ประกันตัว
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเวลาประมาณสิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที
ก็คือเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะทางตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ตำรวจภูทรภาคห้า คุมตัวนายอานนท์นำพานายประสิทธิ์ครุธาโรธ
ลงจากเครื่องบินที่สนามบินจังหวัดเชียงใหม่
นำตัวไปสอบปากคำ ไปพิมพ์ลายนิ้วมือ
ที่ห้องประชุมกองบินสี่หนึ่งภายในสนามบินเชียงใหม่นะคะ หลังจากนั้นก็นำตัวนายอานนท์และนายประสิทธิ์ขึ้นรถไปฝากขังต่อที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่ รอบศาลก็มีตำรวจมีรปภดูแลความปลอดภัย
ไม่สื่อมวลชนเข้าไปถ่ายภาพนะคะนี่นะคะเราทำลูกศรชี้ให้ดูว่าใครเป็นใคร
จังหวะที่เดินไปกับเจ้าหน้าที่แบบนี้ มีกลุ่มเพื่อนนักศึกษาในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
นี่นะคะ นี่คือภาพบรรยากาศที่ด้านหลังศาลที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ของนายอานนท์นะคะบอกว่าผมเดินทางมาถึงกองบินสี่หนึ่งเชียงใหม่แล้ว
ตำรวจจะพาไปฝากขังทันทีโดยไม่รอทนายความที่กำลังเดินทางมาถึงตอนห้าโมงเย็น
ทั้งทั้งที่มีอำนาจขังผมเพื่อรอทนายได้สี่สิบแปดชั่วโมงแน่นอนว่าเรื่องประกันตัวคงจะฉุกละหุก
คงต้องนอนคุกที่เชียงใหม่หรือถ้าไม่ทันศาลคงไม่ให้ประกัน
ก็บอกว่ากระบวนการไม่ยุติธรรมนะคะมันเกิดขึ้นกับตัวเขาไม่โกรธ
แต่จะจำไว้นะคะก็ฝากคนอื่นพี่น้องที่ร่วมอุดมการสู้กันต่อไป
นี่ค่ะก็ในเฟซบุ๊กนะคะได้โพสต์อันนี้เอาไว้
แต่ว่าล่าสุดเหมือนกับไม่แน่ใจว่าเฟซบุ๊ก ไม่ได้โพสต์ลบอันนี้ไป

ข้อความอันนี้ที่อ่านให้คุณผู้ชมฟังไปเมื่อสักครู่
แต่ว่านายอานนท์นี่สารก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวเหมือนกันนะครับ